วันนี้มาอาบแดดนะคะคุณผู้ชมค่ะกะว่าจะได้ผิวสีแทนสวยหน่อยแต่แหม
มองฟ้ามองฝนแล้วไม่แน่ใจว่าวันนี้แดดจะออกมาสมดังใจหรือเปล่าอาจจะต้องเจอฝนกันแน่ๆเลยค่ะ
ใครที่จะไปเที่ยวทะเลเที่ยวภาคใต้ช่วงนี้อาจจะต้องทำใจเผื่อไว้หน่อยนะคะว่าอาจจะไม่ได้เจอแดดสะใจแต่ว่าจะเจอฝนแทนค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนเลื่อนลงมาตกบริเวณตอนกลางและตอนล่างของประเทศไทยนะคะ
ส่วนตอนบนช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะอุณหภูมิเริ่มลดลงเช้าก็มีหมอกแล้วนะคะ
มาจากว่าร่องฝนเนี่ยจากที่เคยพาดผ่านตอนบนก็เคลื่อนลงมาตอนกลางตอนล่างของประเทศ
จึงให้บริเวณภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างเนี่ยมีฝนตกค่อนข้างหนักพอสมควรนะคะ
ส่วนภาคใต้ก็มีปัจจัยจากลมมรสุมประจำฤดูค่ะที่มีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะคะ
ปกคลุมทำให้ภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยยังคงมีฝนในทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเช่นเดียวกัน
ดังนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือในการที่จะใช้ชีวิตประจำวันโดยเฉพาะการท่องเที่ยวสุดสัปดาห์แบบนี้กันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ไปจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคมสภาพอากาศเป็นอย่างไรตรวจสอบข้อมูลกันเพิ่มเติมเลยนะคะ
เหนือและภาคอีสานช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้านะคะ
ฝนตกลดลงร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ให้ระมัดระวังสุขภาพให้ดีในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้
ทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ
ตกร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งลมพัดแรงค่ะ
ให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสมจนเกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์น้ำป่าไหลหลาก
ส่วนทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันนะคะ
ภาคใต้ค่ะจะมีฝนเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งโอกาสเกิดฝนตกร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ตกหนักบางพื้นที่ค่ะลมพัดแรงจุดที่มีฝนคลื่นก็สูงมากกว่าสองเมตร

ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนเยอะตลอดสัปดาห์ค่ะ
ฝนตกร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่อาจจะตกหนักในบางเขตนะคะ
มีลมแปรปรวนพื้นที่รุ่มต้องระวังปัญหาน้ำท่วมรอการระบายด้วยค่ะ
เรียกว่าช่วงนี้เจอฝนกันชุ่มฉ่ำกันหน่อยนะคะ
อีกไม่นานค่ะช่วงปลายเดือนน่าจะเข้าสู่หน้าหนาวกันเต็มที่แล้วค่ะ
ใครที่จำเป็นจะต้องใช้น้ำก็ต้องเร่งสะสมน้ำเอาไว้หน่อย
แต่ใครถ้าชอบแดดอยากจะผิวแทนสวยเนี่ย
วันนี้อาจจะไม่ได้มีแดดมากมายนักนะคะก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือ

เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเสี่ยงในการเป็นมะเร็งผิวหนังก็ได้นะคะงั้น

ไปอาบแดดไปเล่นบานาน่าโบ๊ทเพลินนะคะ